เหมือนบ้านนี้เหมือนกันค่ะอยู่กินกันมาสามีภรรยาแต่งงานแฮปปี้กันดีนะคะ
แม้ว่าก่อนหน้านี้เส้นทางชีวิตอาจจะมีมรสุมกันบ้าง
สำหรับพี่เป้ยปานวาดแล้วก็สามีพี่ป๊อปนะจ๊ะ
แต่ตอนนี้ก็ลูกสองกันไปแล้วนะคะสำหรับน้องโปรดแล้วก็น้องปารินนั่นเอง
ลูกชายหนึ่งลูกสาวหนึ่งนะจ๊ะแต่งงานกันมาแปดปีแล้ว
มีโซ่ทองคล้องใจถึงสองคนเลยแล้วก็น่ารักทั้งคู่เลยนะ
คู่นี้พักหลังมาเนี่ยหวานถี่มากขึ้นไม่เชื่อคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ค่ะ
นี่เป็นคลิปที่ภรรยาสาวคนสวยนะ
คุณเป้ยมอบให้กับคุณสามีตั้งใจทำมาก
ฟังจากเพลงก็รู้ค่ะว่าคนทำเนี่ยตั้งใจทำขนาดไหน
แล้วก็รักมากขนาดไหนกับเพลงที่มีชื่อว่าเพลงเรา
ก็ด้านลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอย่างน้องโปรด
ไพรส์คุณพ่อนะจ๊ะให้การ์ดอวยพร

คุณพ่อไม่ต้องใช้เยอะเอออยากใช้มากกว่านี้

จะกี่บาทก็แล้วแต่เป็นความตั้งใจของลูกนะคะ
ยังไงคุณพ่อก็ดีใจแล้วก็ประทับใจสุดอยู่แล้วนะครับ
ครอบครัวบ้านนี้น่ารักอบอุ่นนะจ๊ะ

น้องปารินเนี่ยกำลังสนและกำลังน่ารัก
แล้วบอกเลยว่าเป็นเด็กผู้หญิงที่แรงเยอะมาก
เกิดว่าใครติดตาม ไอ จี บ้านคุณเป้ยนะคะโอ้โหน้องปาลินเนี่ยโอ้โหทำร้ายพี่โปรดตลอดเวลาส่วนพี่โปรดก็ยอมน้องตลอดเวลาเป็นพี่ชาย